กลับมาช่วงนี้ค่ะมีศิลปินมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ
สำหรับคุณแม้วนานาเด็กในสังกัดของพี่การวิพากรนั่นเองนะคะ

ดิฉันไม่อ่านชื่อไม่ได้เพราะเอาจริงจำไม่ได้ชื่อยาวเหลือเกิน

เราไม่ได้เลิกกันแค่เราไม่ได้พูดกันอย่างถาวร
ย้ำอีกทีย้ำอีกทีจำได้ไหมเมื่อกี้พูดไปแล้วจำได้ไหม

แค่เราไม่ได้พูดกันอย่างถาวร
เหมือนจะขำนะคุณยอดวิวไม่ขำเด้อเยอะมาก

แล้วก็ข่าวดราม่าหลายต่อหลายอย่างอีกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปพิการบุกบ้านเสียโป้
โวยวายคล้ายคนเมาไหนจะเรื่องไม่พอใจอีฟแฟะ

อดีตสามีขออภัยค่ะใส่ชุดแต่งงานกันไป

แม้วนานาในฐานะน้องรักของพี่การ
ขอชี้แจงแทนพี่สาวสุดที่รักก่อนดีกว่า
ก่อนจะออกงานคู่เปิดใจกับสื่อในวันนี้ช่วงบ่ายนะคุณ
ตายยังไงดีนะคะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะกับพี่แม้วนานาค่ะ
มีบอกให้แกใจเย็นไหมคะแกจะได้ไม่มีเรื่องมีข่าวเยอะอะไรอย่างนี้
ผมคุยกับแกตลอดผมก็พิมพ์บอกกับแกตลอดว่าไอ้พี่ผมว่าพี่ใจเย็น
กว่าทุกอย่างมันจะค่อยผ่านไปข่าวเขาดูวันหนึ่งปุ๊บ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เดี๋ยวเขาก็ลืมแล้วถึงเวลาพอพี่มีข่าวใหม่มา
เดี๋ยวมันก็ลืมลืมไปอะไรอย่างงี้ครับผมตอนนั้นเขามีข่าวเรื่องบุกบ้านเนี่ย
อยู่ดีก็คือพี่แจ๊คก็พิมพ์ข้อความไปสู้นะแม่อะไรอย่างนี้

คือไม่ได้สนิทกันแต่แกก็ยังมีความเป็นห่วงใย
ผมเห็นพี่แจ๊คทำอย่างนั้นบ้างวันก่อนก็มีข่าวนู่นนี่นั่น
ผมก็ส่งกันไปบ้างสู้นะครับเจ๊เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ก็คือทุกคนก็คอยให้กำลังใจกันตลอดครับผม
มีพี่แจ๊คเป็นตัวอย่างถาวร